ส่วนที่จังหวัดชนบุรีในวันนี้เกิดเหตุฟ้าผ่าลงมากลางสุสาน
คุณผู้ชมหลังจากที่มีชาวไทยเชื้อสายจีนไปทำพิธีเชงเม้งหรือว่าไปไหว้บรรพบุรุษ
แต่ว่าระหว่างทำพิธีนั้นมีฝนตกลงมาแล้วก็มีฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็ผ่าลงกลางสู่ศาล
ไปโดนครอบครัวครอบครัวหนึ่งเสียชีวิตเลยนะครับแล้วก็มีบาดเจ็บสาหัสด้วยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสุสานเจงเล็งนะฮะซึ่งอยู่ที่วัดป่าเขาภุวนารามนะตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับ
ตำรวจสภศรีราชาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาแล้วก็ทีมแพทย์
ในพื้นที่คือกลางสุสานแห่งนี้เนี่ยมีคนเจ็บทั้งหมดสามราย ทีมแพทย์ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้าแล้ว
ซึ่งในที่เกิดเหตุนอกจากคนเจ็บแล้วเนี่ยรถยนต์ของคนที่ไปทำพิธีเชงเม้งจอดอยู่เสียหายไปสามคันครับ
ส่วนคนเจ็บสามรายทราบชื่อภายหลังคือนายสรศักดิ์ชัยนิชยกุลอายุสามสิบเก้าปีคนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพญาไทศรีราชา
นายพิสิทธิ์พรพัชรามเรืองกุลอายุสามสิบปีถูกฟ้าผ่าอันนี้คนนี้หนักคือหมดสติไปเลยอาการสาหัสมากแล้วก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา
อีกหนึ่งคนคือนายพงศธรอายุ ยี่สิบเก้า ปี ญาตินำไปส่งที่โรงพยาบาลบ้านบึง ทีมแพทย์ของทั้งสามโรงพยาบาลก็เร่งให้การช่วยเหลือทั้งสามคนซึ่งเจ็บหนักมาก
ทางผู้เสียชีวิตเนี่ยได้พกโทรศัพท์มือถือติดตัวมาสองเครื่องครับ
ตอนทำพิธีอยู่ในพื้นที่มีฝนตกมีฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
แล้วก็ลมกระโชกแรงมากนะฮะสุดท้ายเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ย
มีฟ้าผ่าลงมากลางสู่สารแล้วก็ไปโดนกลุ่มคนเจ็บพอดีครับ
แล้วก็ไปโดนรถยนต์ที่จอดอยู่ตรงนั้นเสียหายกันไปนะฮะ
ตำรวจก็เดินทางไปบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ตรวจสอบต่อไปถึงสาเหตุที่แท้จริงว่า
เกี่ยวข้องกับเรื่องของโทรศัพท์ที่พกไปสองเครื่องในตัวหรือเปล่า
ทำให้ฟ้าเนี่ยผ่าลงมาตรงนั้นพอดีเลยแล้วก็เสียชีวิตเลย
เนี่ยรถยนต์ก็ไหม้แบบนี้เลยค่ะนะฮะ ดูสิเนอะ
เหตุการณ์มันไม่คาดคิดว่าจะเกิดเนอะแล้วก็ทำให้เสียชีวิต